คุณผู้ชมพาไปดูเรื่องร้อนในโลกออนไลน์นะคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์รุมทำร้ายกันอีกแล้ว
จุดหลักคือที่ระยองกับที่บุรีรำนะคะ
ระยองเนี่ยเป็นเยาวชนกันอยู่เลยอายุไม่เกินสิบเก้าปีค่ะ
คนรุมสองคนปรากฏว่าสองคนเนี่ยโอ้โหน่วมเลยนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะคลิปเหตุการณ์เนี่ยมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะ
คุณดูนะเกิดขึ้นกลางวันแสกเลยค่ะ
บนถนนสุขุมวิทย์ที่ระยองนะคะ
คือวัยรุ่นเนี่ยจอดรถมอเตอร์ไซค์กลางถนน
แล้วก็ลงมารุมทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ค่ะ
ชายสองคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วคุณผู้ชมค่ะท้ายคลิปที่คุณผู้ชมดูเนี่ยนะ
มันจะมีช็อตหนึ่งที่กลุ่มวัยรุ่นสองคน
ที่ถูกทำร้ายร่างกายหนึ่งคนยกมือไหว้เลยนะ
ร้องขอชีวิตให้เพื่อนที่ถูกกระทำ
ที่ถูกเตะต่อยกระทืบแบบนี้
นอนอยู่กลางถนนสะบักสบอมแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้เนี่ยคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะคะ
คุณผู้ชมเห็นไหมป้ายทะเบียนชัดเจนเลยนะคะ
เป็นมอเตอร์ไซค์ของแก๊งวัยรุ่นผู้ก่อเหตุ
ชัดเจนเลยตำรวจโรงพักเมืองระยอง
ก็สุดท้ายตามไปจับกลุ่มตัวมาได้ครบทั้งหมดสี่คนนะคะ

คนยังเป็นเยาวชนค่ะอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้น
อีกหนึ่งคนก็เป็นเยาวชนค่ะอายุสิบเก้าปี
ส่วนวัยรุ่นที่ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสลง
นอนไปกองกับพื้นเนี่ยชื่อว่านายออฟ
อายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นนะคะวัยรุ่นผู้ก่อเหตุทั้งสี่คน
ตอนที่ตำรวจจับกลุ่มตัวมาได้นั่งคอตกเลยนะคะยอมรับผิด
อ้างบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่านายอ๊อฟ
คนที่อายุสิบห้าปีที่ถูกเตะต่อยเนี่ยนะ
ลงไปกองกับถนนเนี่ยนะมาเบิ้ลเครื่องใส่
เหตุผลเพราะแค่นี้ตำรวจเขาก็เลยจับกุมตัวทั้งหมด
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ส่วนอีกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำนี่
ดูนะคะ กรูกันมาแบบนี้
สักสิบกว่าคนค่ะมาทำร้ายผู้ชายคนเดียว

คือบาทาแบบนี้คุณผู้ชมรวมกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วปรากฏว่าคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เขานอนจมไปกับพื้นแบบนี้
ตอนแรกเนี่ยสลบไปแล้วนะคะดูเหมือนว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยยังไม่หายแค้นค่ะ
ลากผู้ชายที่โดนรุมเนี่ยเห็นไหมเขาสลบลงไปแล้วนะคุณดูนะ
แล้วสุดท้ายกลับมาใหม่ค่ะอ้าวเสยไปอีกทีหนึ่งแบบนี้ค่ะ
สลบสิฮะ เออแล้วก็แบบเนี้ย เนี่ย ซ้ำแล้วซ้ำอีก
เหมือนเขาเป็นผักเป็นปลาค่ะ สิบกว่าคนรุมคนเดียวนะคะ โอ้ตาย
พอชายคนนี้ลักษณะคือเหมือนมีสติเห็นไหม
มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา เหมือนกับว่ารู้จักกับผู้ชายคนนี้
แล้วโทรแจ้งกู้ภัยนะคะบอกว่าให้ช่วยนำตัวผู้ชายคนนี้ส่งโรงพยาบาลให้หน่อย
คือรอจนกระทั่งรถพยาบาลมาแต่ว่าในคลิปเนี่ยก็ไม่เห็นนะคะว่ารถพยาบาลมา
คือคนโพสต์ไม่ได้ให้รายละเอียดในคลิปมากนัก

และสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมก็ในคลิปเนี่ยระบุบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีของวันศุกร์ที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
ชาวเน็ตเองก็มาให้ข้อมูลนะ บอกว่าเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าสถานบันเทิงที่บุรีรัมย์
ที่บุรีรามกลุ่มคนร้ายที่เข้ามาทำร้ายร่างกาย
ผู้ชายคนนี้ที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยไปเที่ยว แล้วก็ชอบอ้างบอกว่าเจ้าของผับเนี่ยเป็นนักการเมืองระดับประเทศ
แล้วก็มักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือนักท่องเที่ยวเนี่ยโดนทำร้ายแบบนี้บ่อยๆ นะคะ อืมไม่เกรงกลัว กฎหมายกันเลยทีโอ้โ หสะบักสะบอมเลยอะอืม